คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสอง นาทีแล้ว
ก็ผ่านมา สิบสอง นาทีแล้วที่ทางสำนักพระราชวัง
ได้เปิดโอกาสนะครับให้ประชาชนให้ประสบกรณิกร
ได้ร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระประมิน

ตอนนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศบริเวณพระบรมหาราชวังกัน
ซึ่งคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดจากพระบรมหาราชวังครับ
สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
โดยมีประชาชนมาเข้าคิวต่อแถวกันจำนวนมาก

บรรยากาศด้านหน้าพระบรมมหาราชวัง
มาต่อแถวเพื่อเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมมหา
ขออภัยครับพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ ศาลาสหไทยสมาคม
ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
โดยขณะนี้มีประชาชนมากกว่า หนึ่งพัน คน
ต่อแถวจากบริเวณหน้าถนนหน้าพระธาตุ
ทอดยาวริมฝั่งถนนของกรมศิลปากร
ไปจนถึงบริเวณสามแยกท่าพระจันทร์
โดยมีเจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่ให้ประชาชน
เดินทางมาเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ
มา คือตัวพี่ไม่ไม่เคยเจอหน้าพ่อตัวเอง คือเกิดมาก็มีพระองค์ท่านเป็นพ่อคนแรกมันยังไงอะ คือเหมือนท่านคอยดูแลเราตลอดเหมือนอย่างตอนนี้เราเห็นรูปเห็นอะไรก็เหมือนท่านยังไม่ได้ไปไหนอยู่กับกับเราตลอดเวลา
แม้ว่าวันนี้อากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ประชาชนยังคงนั่งรอเข้าไปในพระบรมมหาราชวังกันอย่างเนืองแน่น
อย่างครอบครัวเติมสกุลเดชที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็บอกกับเราว่าเดินทางมาที่นี่ทุกวันครับ
ไม่มีท่าน ทุกวันนี้ก็ บ้านเมืองก็ไม่เจริญ ท่านก็ดีทำอะไรก็ช่วยประชาชนทุกคนทำอะไรก็ ก็ต้องทำเป็นเด็กดี
เป็นคนดี นะปฏิบัติกับพ่อแม่ดี ลูกก็ได้ดีเหมือนท่านนะ
สำหรับบรรยากาศบริเวณสนามหลวง
ตอนนี้บรรดาจิตอาสาได้เตรียมอาหารและเครื่องดื่ม

จะยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมา
ที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องครับ
แม้ว่าจะมีประชาชนเดินทางมาจำนวนมากนะครับ
แต่ว่ามีการปิดการจราจรในพื้นที่บางส่วน
ก็ทำให้การเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนั้น
เป็นไปอย่างไม่แออัดมากนักครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง